หนุ่มกันบ้างนะคะหนุ่มต่อธนภพคุณผู้ชม

เพราะว่าจริงแล้วเขากำลังอัพน้ำหนักอยู่คุณผู้ชม

เขาตั้งใจปั๊มน้ำหนักให้เพิ่มขึ้นถึงสิบสองกิโลค่ะ
ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ
ก็เพราะว่าบทบาทในการแสดงค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหไม่รู้ทำไมน้ำหนักมันขึ้นแต่ช่วงบน

นั่นน่ะสิเอาไปฟังดีกว่าน้องต่อเอ๊ะมันยังไงกันคะ
ผมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาสิบสองกิโลครับ

ใช่ครับ เพื่อแบบให้กล้ามเนื้อมันมากขึ้น

คือมันขึ้นแค่ข้างบนข้างล่างเหมือนเดิมครับ

หมายถึงว่า

มาดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณแบงค์ทิติค่ะ
กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์อีกครั้งในรอบห้าปีค่ะ
คราวนี้ได้ร่วมงานกับโอ้โหซุปเปอร์สตาร์ณเดชน์นะคะคูกิมิยะนั่นเองค่ะ
หนุ่มแบงค์ถึงก็เอ่ยปากบอกว่าโอ้โหพี่ณเดชน์เนี่ย
เป็นคนที่ทำการบ้านละเอียดมากละเอียดถึงขั้น
เขียนไปยันหน้าปกเลยคุณผู้ชมค่ะ
โตขึ้นในรูปร่างด้วยครับผมหมายถึงว่ารูปร่างเราก็โตขึ้น
แล้วก็ทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปจากจากเดิมใช่
พี่ณเดชน์เป็นคนที่ friendly มากแล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งทำการบ้านมาละเอียดมากครับ
ผมเคยแอบเห็นบทเขาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะคือเขาเขียนตั้งแต่ข้างใน ตัวสคริปต์แล้วก็เขียนตรงหน้าปกเลยนะ ว่าแบบ main character ของเขาเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่านไม่ค่อยออกอะไรเพราะเขียนเยอะผมคาด
ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่สามารถสร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับคนดูได้เยอะๆครับ ค่ะก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งของณเดชน์นะคะบอกว่า character เนี่ยทะลึ่งทะเลนนะคะ ชื่อเรื่อง อืม ไอ้ คนหลอ กลวงกับใบ เฟิร์น นี่ก็ต้องรอดูต่อไป เรื่อง อะไรบอกได้เหรอไอ้คน